มาที่เบรกนี้ค่ะได้ข่าวแววมาว่าเจ้าพ่อดิสโก้เมืองไทยที่บุรี
บริสุทธิ์นะคะกำลังจะจัดคอนเสิร์ตใหญ่เลยในรอบ แปด ปีนะคะ มีแขกรับเชิญ
เพียบเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอาจจะมีเพลง
เราไปเรียกน้ำย่อยกันเล็กๆน้อยๆกันก่อนเลยจ้า
เป็นเป็นที่ที่ไว้เวลาพักผ่อนนะฮะก็

เพราะว่าปัจจุบันบอกว่าไม่ได้ฟังซีดีแล้ว
ไม่ได้ฟัง ฟังฟังด้วยแผ่นเสียงอย่างเดียวเท่านั้นเลย
เพราะว่าผมผมชอบในเสน่ห์ของมัน

บางทีลูกนอนแล้วผมสี่ทุ่ม

มีมีแผ่นนี้ฮะ มีแผ่นนี้
แผ่นนี้เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมานะฮะ
ชื่อเพลงในฝันของผมเอง ทนเก็บใจเอาไว้ ห่าง ยิ่งใกล้กันยิ่งทำให้ฉันต้องการ คงมีเพียงที่
กัน คงเป็นจริงได้เพียงในฝันฉันมีเธอ
เพราะอย่ามาใกล้เกินไป
มันทำให้ฉันยิ่งทรมาน
ปลดปล่อยความทุกข์ในใจ
หลังจากซิงเกิลนี้เราจะมีซิงเกิลต่อไปนะฮะเป็นเพลง
นี่เป็นเพลงที่ สำหรับผู้ชายที่เคยไปทำผิดกับใครมา
เดียเพราะว่าไปเจอกันในห้องอัดใครอยากจะดู showcase นะฮะเพลงใหม่ของผมก็ตามเพลงฮิตของผมทุกๆ เพลง หลาย ๆ เพลงที่คุณคิดถึงกันนะฮะ